คุณผู้ชมครับมาดูเหตุชายวัยสี่สิบปี
ขาดการติดต่อกับญาติพี่น้องไปหลายวัน
ญาติพี่น้องบอกผิดสังเกตเหลือเกินนะครับ
พ่อก็เลยไปดูที่บ้าน
กลับพบว่าลูกชายนั่งเสียชีวิต
อยู่ที่ห้องครัวหลังบ้านนะครับ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ตั้งอยู่ในตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครสิทธิยา

แล้วก็ประตูมุ้งลวดภายในบ้านถูกล็อกจากด้านใน
เจ้าหน้าที่และชาวบ้านต้องช่วยกันงัดประตูจากห้องครัวที่อยู่ด้านหลังบ้านเข้าไปนะครับ
ก็พบผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชาย
สภาพนั่งพิงอยู่กับกำแพงเสียชีวิตแล้ว
ทราบชื่อภายหลังคือนายนัทธวุฒิรัตนวราหะอายุ สี่สิบ ปี
คุณหมอตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบบาดแผล
และร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
ว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน
ก่อนที่เจ้าหน้าที่และก็ญาติจะมาพบ
ขณะที่บริเวณพื้นบ้านตั้งแต่หน้าบ้านไปจนถึงห้องครัว
ซึ่งอยู่ด้านหลังบ้านพบคราบเลือด
ที่ถูกเหยียบเป็นรอยเท้าอยู่ทั่วบริเวณ
ซึ่งคราบเลือดเริ่มแห้งติดพื้นแล้วนะครับ
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของผู้ตาย
อกจากนี้ภายในบ้านยังพบขวดเหล้าขาว
ตั้งอยู่กลางบ้านแล้วก็มีขวดเหล้าขาว
แตกกระจายเกลื่อนเต็มพื้นครับ
สอบถามนายพดุงรัฐรัตนอวราหะ
อายุเจ็ดสิบปีซึ่งเป็นพ่อของผู้ตายนะครับ

เคยทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

ได้มาอาศัยอยู่กับป้าที่บ้านหลังนี้
แต่ช่วงเกิดเหตุป้านั้นเดินทางไปกรุงเทพ
ลูกชายจึงอยู่ภายในบ้านเพียงลำพัง
ก่อนหน้านี้ป้าก็ไม่สามารถติดต่อลูกชายของเขาได้
ได้โทรศัพท์มาหาแล้วก็บอกว่าให้มาดูที่บ้าน

กระทั่งพบว่าลูกชายของเขาเองเสียชีวิตแล้ว
ส่วนป้าก็บอกว่าโอ้ก็สงสารหลานเหมือนกัน
อุตส่าห์มาอยู่ด้วยแล้วช่วงที่ป้าไม่อยู่
ก็กลับเป็นเหตุให้หลานเสียชีวิตนะครับ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานบอกแบบนี้
ผู้ตายน่าจะดื่มเหล้าขาวมากจนเกินไป

ก่อนที่จะไปนั่งเสียชีวิตที่ห้องครัวหลังบ้านนะครับ